คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปดูเรื่องความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากเหตุอุทกภัยกันหน่อยนะคะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ผู้ประสบอุทกภัยแต่เป็นอาสาสมัครที่ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เขาเรียกกันว่าสทโต้ง เป็นอาสาสมัครของกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรัมย์
ก็เป็นคนอยู่บุรีรำนี่แหละก็รวบรวมกันบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยไปแจกจ่ายถุงยังชีพ
เอาของจำเป็นเนี่ยไปให้กับเขาเนี่ยค่ะ ไปช่วยที่อุบลค่ะ ไปช่วยที่อุบล
คือไปแบบแรกแรกเลยอะชุดแรกแรกตอนที่น้ำท่วมอุบลหนักเลยอะใช่ค่ะ
ก็คือไปกันเนี่ยไปกันตั้งแต่วันที่เก้า กันยายนลงกับทีมไปนะครับ ครับ
แจกจ่ายสิ่งของแล้วก็กลับมาในวันที่สิบ
กลับมาวันที่สิบเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วสทโต้งไม่สบาย
ตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ป่วยสุดท้ายไปโรงพยาบาล
มีอาการปอดอักเสบปอดติดเชื้อติดเชื้อในกระแสเลือด
และสิบสี่กันยายนสทโต้งก็เสียชีวิตนะคะ
ชื่อจริงก็คือนายดำรงศักดิ์เจ็บประโคนค่ะเขาอายุสามสิบสี่ปี
เขาจะมีรหัสเรียกขานกันในกลุ่มอาสาสมัครนะของสทโต้งเนี่ยคือจัญญาแปดศูนย์สองนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมจังหวัดบุรีรำ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวดด้วยถึงได้เรียกกันว่าสอทอ
เป็นกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบชุดแรก
อย่างที่บอกว่าเขาไปตั้งแต่เก้ากันยายน
แล้วสุดท้ายเนี่ยกลับมาวันที่สิบเสียชีวิตในวันที่สิบสี่
กลุ่มกู้ภัยพอทราบข่าวเรื่องนี้นะคะก็เชิดชูแล้วก็สะดุดีในคนงามความดีที่สทโต้งเนี่ย
มีใจคิดแต่จะช่วยเหลือคนประสบเหตุน้ำท่วมจนถึงขั้นตัวเองล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิต
โพสต์สุดท้ายโพสต์ไว้ในวันที่สิบกันยายนหลังจากเดินทางกลับมาจากอุบลราชธานีบอกว่า
งดการติดต่อสื่อสารทุกช่องทางนะครับป่วยไปหาหมอพักผ่อนร่างกายก่อนครับ
หลังจากนั้นอีกสี่วันสทโต้งก็เสียชีวิตในเวลาตีห้ายี่สิบนาทีนะคะ
สำหรับบรรยากาศวันนี้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสามทับสาม ที่ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นสถานที่ตั้งศพของสทโต้งค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็เพื่อนกู้ภัยเนี่ยเดินทางมาร่วมงานไม่ขาดสายเลย
พูดคุยกับนางสาวรัตนาวดีถิ่นนครภรรยาของสทโต้งนะคะบอกว่า
หลังสามีรู้ข่าวเรื่องน้ำท่วมที่อุบลราชธานีเนี่ย
สามีเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมจุดอำเภอบ้านกรวด
ก็จัดแจงนัดแนะกันเลยเตรียมการไปช่วยเหลือ
ซึ่งตัวภรรยาเนี่ยนางสาวรัตนาวดีไปด้วยนะคะครับ
คือเขาคบหากันมาเนี่ย นานแล้ว

คือคบหากันมาเนี่ยสทโต้งก็เป็นอาสากู้ภัยมากว่าสิบปีแล้ว
คบกันก็เป็นกู้ภัยพอแต่งงานกันเธอเลยเป็นกู้ภัยไปด้วยเลย

แล้วก็ตอนที่ลงไปช่วยเหลือที่อุบลราชธานีก็ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้พอไปช่วยกันขนถุงยางชีพไปแจกทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
จังหวะเดินทางกลับสทโต้งก็บ่นกับภรรยาบอกว่า

พอขับรถกลับบ้านก็เริ่มขับรถเซค่ะ
ภรรยาก็เลยอาสาขับแทนแล้วก็ให้สามีนอนหลับ

วันที่สิบเนี่ยมีอาการป่วยไปหาหมอที่คลินิก

วันที่สิบเอ็ดก็เลยไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ
พอไปถึงเนี่ยคุณหมอบอกว่าอาการไม่ดีเลยนะ

ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยค่ะ
หลังจากนั้นโดนส่งตัวเข้าห้องไอซียู

ผ่านไปได้จนถึงวันที่สิบสี่ตีห้ายี่สิบนาที
ระบุการเสียชีวิตว่าปอดติดเชื้อแบคทีเรียอย่างรุนแรง

ไม่มีเวลาแม้แต่จะสั่งเสียลูกเมีย

คือวันที่สิบสามกันยายน
ต้องมาจัดงานศพให้สามีแทน
เขาจะห่วงห่วงหนู

พูดเสมอว่าเราเป็นคนโต
ทำไมดูแลพ่อแม่ไม่ได้

อยากมีเงินเดือนให้พ่อแม่
ก็พากันทำงานไม่เคยได้พัก

เวลาไปไหนมาไหนนี่ก็คิดถึงลูก

ทำงานเสร็จกลับมาดึกดื่นแค่ไหนก็จะไปรับลูกมานอนด้วย

นอนบนไหล่ตลอดนอนกอดกันทั้งคืน
คือหนูจะไม่มานอนข้างลูกจะไม่มานอนข้างหนู
จะไปนอนข้างเขานอนบนไหล่ทุกคืน
ไปไหนพาลูกไปด้วยพาไปตัดชุดกู้ภัย
พาลูกไปตัดทุกชุดที่มีที่เขาใส่
ลูกก็ชอบไปด้วย
สทโต้งเนี่ยมีลูกสาวหนึ่งคนด้วยนะคะ
ชื่อน้องฟ้าใสอายุหกขวบเอง
ฟ้าใสเนี่ยไปไหนมาไหนจะไปกับคุณพ่อตลอดเลย
แล้วก็ได้ซึมซับเรื่องการช่วยเหลือคนจากคุณพ่อด้วย

หลังจากนี้ทั้งเธอแล้วก็ลูกสาว
จะสารต่อเจตนารมณ์ด้านงานกู้ภัยของสามีต่อไป
เพราะมันคือสิ่งที่สทโต้งรักที่สุดในชีวิต
ฝ่ายแม่ของสทโต้งนางสุธิรัฐเจตประโคน
ก็เล่าด้วยความภูมิใจบนน้ำตานะคะว่า

วัยรุ่นก็เอามอเตอร์ไซค์เอารถยนต์พ่อแม่ไปช่วยเหลือคน
โตขึ้นมาก็มีโอกาสไปร่วมกับมูลนิธิ
ทำงานเต็มที่ไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย

ถึงขนาดตอนที่เขาเข้ามาอยู่กู้ภัยเนี่ย
รถตู้ที่ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง

สทโต้งใช้เงินตัวเองซื้อหมดเลยนะคะ
ซึ่งแม่บอกว่าลูกชายดีใจทุกครั้งเลย

เอาลูกเอาเมียไปช่วยทำงานด้วย

ไม่เคยคิดถึงชีวิตเจ้าของในพักได้ผ่อน
ไม่ไม่เลย
ทั้งชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียน

ป๊า ป้านอน แล้ว

ไม่ลูกพ่อต้องไปช่วยคนชีวิตเขานะลูก
ฉันบอกว่าลูกชายคนนี้แบบโอ้
เสียใจด้วยภูมิใจด้วยอย่างนี้นะ
ก็อย่างน้อยก็อีกอย่างทีก็คิดว่าเออ

แล้วก็ภูมิใจที่เขาแบบ

เขาเป็นคนไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เลย

ก็มีชาวโซเชียลมาแสดงความอาลัย

ซึ่งครอบครัวมีกำหนดจะประกอบพิธีชาปนกิจศพ

ทางพลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำรี